นี่คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์หลังจากได้ประกันตัวนะครับ
ที่เหลือก็ต้องให้ตำรวจเขาดำเนินการทางคดีความกันต่อไป ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตามกันต่ออีกหนึ่งคดีใหญ่เหมือนกันนะคะ
สำหรับนักธุรกิจสาวที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์
ที่ว่าปมเหตุมาจากเรื่องของการเป็นหนี้จำนองบ้านสี่แสนเนี่ยค่ะ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวนายโนผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์
ปิดแล้ววันนี้พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

แล้วลูกบุญธรรมของผู้ตาย

ใช่ เขาก็ทำร้ายนายโนก็บาดเจ็บที่ศีรษะไปเหมือนกัน

ค่ะนี่คือเหตุการณ์เมื่อเช้านะคะ
ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์เนี่ยนำตัวนายชโนไทยวงแสง
หรือว่านายโนวัยสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาที่เอามีดไปฟันนางสาวรัฐคณิสรจารุพัฒน์กิติโชธ
เจ้าของธุรกิจโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตจนเสียชีวิต
แล้วก็แทงลูกบุญธรรมก็คือนายรุจิภาษโชติธรรมหรือว่าในฟิล
ได้รับบาดเจ็บสาหัสคาบ้านพักเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายโนอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็อ่อนเพลีย
แต่นายโนก็ย้ำเหตุการณ์นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราที่ลงไปเนี่ยคือคุณชมพู่สรรพัฒน์นะ
ให้คุณชมพู่ฟังแบบนี้เลยว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่า
ผมแค่ลุแก่อารมณ์ กรอบกับความแค้นที่ถูกถีบหน้า
ก็เลยฟิลขาดคว้าอีโต้ฟันจนตายแล้วก็ฟันลูกบุญธรรมจนเจ็บ
ผมยอมรับในสิ่งที่ทำแล้วก็สำนึกผิดด้วย
เขาบอกว่าเขาคุยกับคุณชมพู่ทางน้ำตาเลยนะ
บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกมากเพราะว่าไม่มีใครอยู่ด้วย
มันมาจากเรื่องที่เขาที่ผมจะขายบ้าน
เขาก็จะให้รีภายใน
บ้าน อืมอืมจะทวงหนี้ แล้ว โมโหไม่พอใจ
นั้นไม่เท่าไรแต่อีทีบหน้าเนี่ยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถีบหน้าเรา เขาทุกทีเขาก็ชอบพูด
เขาถีบกี่ครั้ง ก็ถีบที

ครับ ใช้มีดมีดเตรียมมาเองหรือเปล่าหรือว่าจากในบ้าน ในบ้าน

เขาครับ ครับ
เรามีห่วงที่สุดคือห่วงเรื่องอะไร เรื่องลูก เพราะอะไรถึงห่วงเรื่องลูกอะคะ เราก็ไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายโน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของคนตายนะคะ

ที่โดนทำร้ายไปที่ตั้งแต่วันเกิดเหตุ

ใช่ค่ะมาถึงที่บ้านเนี่ยก็มีกำลังตำรวจดูแลความปลอดภัยนะคะ

แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนไปร่วมสังเกตการณ์ด้านในด้วย
เพราะกลัวว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
วันนี้เนี่ยมีนางสาวคณิตถา
สิรินธรรมนะคะแฟนของนางสาวรัฐคณิสรผู้ตาย

ยืนร้องไห้ใจสลายอยู่หน้า บ้านนะคะตอนที่ดู การทำแผน ไม่ใช่ ค่ะว่า ครับ

ประกอบคำรับสารภาพที่ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงรับแขก
จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งตอนที่ฆ่าผู้ตาย
แล้วก็ตอนที่ทำร้ายนายรุจิภาษณ์แล้วก็เอาเชือกผ้าม่านเนี่ยมัดมือมัดเท้าเขาไว้กับในบ้าน
โนบอกว่าวันเกิดเหตุเขากับผู้ตายเนี่ยนั่งปอกกระเทียมอยู่ที่พื้น
ก่อนที่จะถูกถีบหน้าก็เลยบันดาลโทษะเอามีดในครัวฟันจนตายค่ะ
ทีนี้ระหว่างทำแผนเนี่ยนะคะนางสาวคณิตถา
แฟนของผู้ตายก็ได้มาคุยกับนายโนด้วยเพราะว่าเอาจริงคือ
เขาก็รู้จักกันมานานอะเนาะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยให้การช่วยเหลือในโนอยู่เยอะ
คือนางสาวคณิตถาเนี่ยไม่เชื่อว่าผู้ตายจะถีบหน้าของนายโน
จนทำให้เป็นชนวนการเกิดเหตุสลดครั้งนี้จริงๆ ครับ แล้วถีบหรือเปล่า ถีบจริง ถีบจริงเหรอพี่เล็กถีบหน้า อย่างมากที่สุดพี่เล็กคือบ่นเรา ถีบจริงไม่งั้นผม ครับ มันมีคำที่เขาพูดบ่อยๆว่าจะถีบหน้าถีบหน้า ถีบจริงไม่งั้นผม ครับ ครับ แล้วถีบหรือเปล่า ถีบจริง ถีบจริงเหรอ
ถ้าเป็นพี่ถีบแบบมันไม่แน่หรอกโนพี่ติ๋มไม่ใช่พี่เล็กโน ที่ผมจริงไม่งั้นผมไม่มาโหแล้วพี่ พี่เล็กไม่สบาย
ที่ผมมาที่เข้าบ้านเนี่ยผมจะให้เขาปริ้นนั่น
ที่เห็นในไลน์น้องแล้ว แล้วโนทำน้องอย่างนั้น
แล้วโนรู้ไหมว่าน้องจะรับปริญญาวันที่สามสิบธันวา
ป้า ถึง control ได้ ทุกคน control พี่ได้นะ ป้า

ใช่ไหมหนูทำกับพี่ได้ยังไง

นี่ต้องบอกว่าคุณคณิตถาที่เป็นแฟนของคนตายเนี่ย

ระหว่างที่ที่คุยเคลียร์กับนายโนก็จับไหล่รูปหลังไปด้วยนะ
และที่สำคัญคือเขาเป็นผู้สูญเสียแบบสูญเสียที่หนักที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้
รองจากลูกของผู้ตายเลยนะคะก็ยังปลอบใจนายโนไปด้วยอะ
ให้กำลังใจนายโนให้ผ่านไปได้ด้วยเพราะว่าเป็นคนรู้จักมักคุ้นกัน
เคยช่วยเหลือกันมาก่อนและที่สำคัญ กอดนายโนด้วยนะคะ
พี่ไม่โกรธพ่อเรานะ เนี่ยค่ะ คือคือกอดปลอบเลยอะ
วันนั้น คุณคณิตถาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์
ก่อนที่คนร้ายจะมอบตัวเนี่ยบอกว่าอยากฝากบอก

เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่าอยากฝากบอกไปถึงนายโน

ขอให้มีชีวิตอยู่ไปนานแต่อยู่อย่างทรมาน
ใช้กรรมไปให้มากที่สุดอะไรประมาณอย่างเนี้ย นี่วันนี้มา ค่ะ
เจอตอนที่มาทำแผนนะฮะ

เพราะเขาต้องสูญเสียคนข้างกายของเขาไป
แต่เธอบอกเธอพร้อมให้อภัย

ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เพราะจริงแล้วคนที่นายโนควรขอโทษมากที่สุดเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเธอไม่ใช่ผู้ตายแต่คือพ่อของนายโนนั่นแหละ
โดยหลังทำแผนเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็คุมตัวนายโน

แล้วก็นำตัวไปฝากค้างศาลนครสวรรค์
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าค่ะครับ
ก็เราได้ภาพจากคลิปวงจรปิดมานะครับทุกผู้ชมครับ
กายนนะฮะนี่เป็นวันที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
เป็นวงจรปิดมุมใหม่นะครับ
อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสองร้อยเมตร
นายโนผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
่งหน้าไปยังปากซอยก่อนจะเลี้ยวขวาผ่านหน้าร้านค้าที่มีกล้องวงจรปิด
จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าถนนเส้นหลักแล้วเลี้ยวซ้ายไปยังหมู่สิบตะบลหนองกรด
หลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นค่ะนี่ฮะคือตอนที่ออกไปนะฮะ
นี่คือตอนที่ออกไป แต่ตอนเข้ามาไม่ได้ใส่ชุดนี้ ค่ะ อืม
ตำรวจเขาได้กล้องวงจรปิดตอนที่ขี่เข้ามาที่หน้าบ้านแล้วก็หายไปพักนึง
ก่อนจะออกมาด้วยชุดนี้ก็คือหยิบข้าวหยิบของหยิบเสื้อผ้าในบ้านของผู้ตายแล้วก็ผู้เจ็บนั่นแหละ
แล้วก็หลบหนีไป อ่านี่ฮะ หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คุณคณิตถาแฟนของผู้ตายนะฮะนี่ครับ เปิดบ้านให้เราเข้าไปดูด้านใน โอ้โห
คือสภาพนี่ยังยังคือเหมือนตอนที่เพิ่งเกิดเหตุใหม่ๆเลยรอยท้องรอยเท้าอะไรยังอยู่ครบเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่อาจจะให้ คงสภาพไว้เพื่อดูหลักถงหลักฐานอะไรเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็จับผู้ต้องหาได้แล้วล่ะนะครับอาจจะรอการทำความสะอาดกันอยู่
จะเห็นว่าทั้งคนเสียชีวิตแล้วก็คนที่บาดเจ็บเนี่ยถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมจริงนะครับ
เธอบอกว่าตั้งแต่บันไดทางขึ้นบ้านไปห้องโถงรอยคราบเลือดเต็มไปหมดห้องรับแขก
ห้องโถงหน้าห้องนอนมีแต่รอยเลือดนะครับถัดจากห้องโถงกลางบ้านเนี่ยเป็นห้องครัว
ที่คุณเล็กหรือว่านางสาวรัฐคณิสร แฟนของเธอที่เป็นเจ้าของบ้าน ถูกนายโนฟันจนเสียชีวิต
ตรงนี้นะฮะ ส่วนห้องนอนที่ฟิล ลูกชายของคุณคณิตถา ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็จะมีร่องรอยการรื้อค้นด้วย เพราะว่าตอนนั้นฟิลเนี่ย ต้องอาศัยการ หลอกล่อคนร้าย
คนร้ายก็ข่มขู่ว่าให้โอนเงินทางแอปทีแรกจะให้ไปกงไปกดบอกรหัสอะไรเยอะแยะไปหมด
สุดท้ายเนี่ยต้องโอนไปให้ห้าแสนนะฮะ คนร้ายบอกจะให้โอนให้ล้านหนึ่ง โอ้ย
ก็เลยบอกว่าโอ้แบงค์มันโอนได้แค่ห้าแสนเองตั้งไว้เท่านี้พอโอนให้เนี่ยโอ้โหถูกทำลงทำร้ายแล้วก็ต่อสู้ไปทีแรกเนี่ยเกือบเอาไม่อยู่
แล้วก็ผิดหวังตัวนายโนด้วย
ทั้งที่ครอบครัวของคุณเล็กผู้ตายเนี่ยเขาคอยให้ความช่วยเหลือมาตลอด
ไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่เชื่อที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
บอกว่าผู้ตายเนี่ยคือคุณเล็กแฟนของเธอเนี่ย
ไปถีบหน้าเขาก่อน ก็ เลยโมโหเธอยืนยันว่าไม่เชื่อ เข้าใจใช่ ไหมไปแล้วต้องกลับนะ อันเนี้ยที่ชมพู่ถามว่าขอโทษขอโทษขอโทษทำไมพี่บอกไม่ใช่ไม่จริงใจ แต่อย่างวันเนี้ย เขาพูดขอโทษว่ายังไงบ้างคะวันนี้ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ให้อภัยไหมคะพี่ปุ๋ย พี่ให้อภัยนะ พี่ให้อภัยนะชมพู่พี่ไม่ได้พูดว่า ไม่ได้พูดเพื่อดูดี
พี่รับคำขอโทษ ผมขอโทษพี่เล็ก

ขอโทษน้องฟิลพี่รับแทนเขาไม่ได้

เพราะยังไงเขาต้องเจอกับนรกอยู่แล้ว
แล้วพี่จะไปอะไรกับเขาอีกอะ
คุณคณิตถาก็บอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ฝากไปถึงดวงวิญญาณของแฟนของเธอ
ก็คือผู้ตายก็คือคุณเล็กนะครับ
คุณรัฐคณิสรซึ่งเธอจะเรียกกันว่าป๊านะครับ
บอกว่าขอให้กลับมาอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับขอโทษที่ไม่เคยเชื่อในถ้อยคำที่เคยเตือนกันเอาไว้ ป้า ก็คือเอาไม้ฟาดเหมือนที่น้องฟิวบอกว่าก็คือพอเดินเข้ามาก็คือ เขาอยู่
พี่ก็รู้ว่าเขาฟังอยู่ แม่ขอโทษนะ
ที่แม่ไม่ฟังป๊าเลยอะ แม่ไม่เชื่อป๊าเลยอะ

แล้วดูลูกคุ้มครองลูกด้วยนะ

ป้าก็รู้ใช่ไหมว่าติ๋มรักป๊า